จบรอบที่สามหรือวันที่สามไปแล้ว
โปรไทยยังคงถือว่ามีลุ้นนะ

สำหรับการคว้าแชมป์ในรายการที่บ้านเกิดนะคะ
ซึ่งเป็นสองโปรกอล์ฟพี่น้อง
เป็นใครไปไม่ได้โปรเมแล้วก็โปรโมนะคะ
ซึ่งการแข่งขันตอนนี้ผ่านไปแล้ว สาม วันนะคะ
โปรไทยที่ทำผลงานดีที่สุดก็เป็นสองพี่น้องจุธานุการค่ะ

จากการเก็บสี่เบอร์ดี้เสียหนึ่งโบกี้นะคะ
สกอร์รวม แปด อันเดอร์ อยู่อันดับที่ สิบสาม ร่วม
ซึ่งอันดับที่ สิบสาม ร่วมนี่เท่ากับพี่สาวของเธอเอง
ก็คือโปรโมโมริยานะคะมือสิบแปดของโลก
วันนี้โปรโมทำเพิ่มได้ หนึ่ง อันเดอร์จาก สี่ เบอร์ดี้เสีย สาม โบกี้ค่ะ
ส่วนผู้นำนะครับเป็นเอมี่หยางจากเกาหลีใต้
แชมป์รายการนี้สองสมัยจากเกาหลี
ก็ฟอร์มยอดเยี่ยมทำเพิ่มหกอันเดอร์
แล้วก็มินจีลีจากนิวซีแลนด์นะครับ
ที่ทำเพิ่ม ห้า อันเดอร์ โดยทั้งคู่นะครับ
นำร่วมด้วยสกอร์รวมสิบห้าอันเดอร์
ก็นำหน้าอันดับสองอย่างทางเจนนี่ชินจากเกาหลีใต้อยู่สองสโตรก

โปรเมนะครับพอใจที่สามารถทำได้ตามเป้า
พร้อมกับ บอกติดตลกว่า
วันนี้เนี่ยนะครับเธอออกรอบกวนเดียวกับมูนิเหอนักกอล์ฟสาวสวยชาวจีน

ซึ่งมูลนิเหอปีนี้ถือว่าฟอร์มดี สามวัน
สกอร์ สี่ อันเดอร์ อยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ร่วมนะครับ

ดีเลยค่ะ จริงๆวันนี้เอ่อเก้าหลุมแรกก็ดีมากเลยค่ะ

แต่ว่าอาจจะพัดพัดไม่ค่อยลงเท่าไหร่ค่ะ
กับโมนี่เหอะแฟนก๊อฟตามเชียร์เยอะแยะมาก

อยากไปดูมากเลยแล้วก็ฝากบอกไว้นะว่ารักเขามากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีใครรักหนูเลยแต่ก็สนุกมากค่ะเขาน่ารักมาก
เป็นครั้งแรกที่ได้ออกด้วยกันไม่ไม่ไม่ไม่กดดันเลยค่ะสนุกมากค่ะ
แล้วก็รู้สึกแอบอิจฉาในความสวยเขานิดนึงค่ะ
เวลาเดินไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
รักมีบอกว่าแอบอิจฉาในความสวยด้วย
ครับพรุ่งนี้ติดตามกันได้นะครับก็โปรสาวสวยทุกคนก็อยู่ในรายการนี้เยอะมาก
แต่ว่าไฮไลท์สำคัญคือโปรโมโปรเมพี่น้องเนี่ยจะออกรอบในกวนเดียวกันพรุ่งนี้
ค่ะ ส่วนศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะคะ สนามที่ สี่ ของปี สองพันสิบเก้า จากสิงคโปร์
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดด้วย
ชิงแชมป์โลกเส้นที่สองชิงแชมป์มวยไทยก่อนนี้เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่ง
เจอกับทางเจเน็ตทอสจากสหรัฐอเมริกา
ของเขาก็มาดี ของเราก็ซ้อมดีมาก ค่ะ
แล้วต่อยมวยไทยเราต่อยมาตลอดชีวิตนะครับก็ดูแล

นะต่อให้สี่ยกแรกมาดูดี

สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็เอาชนะคะแนนเอกฉัน

ประวัติศาสตร์มากนะต่อยต่อยสองครั้งได้แชมป์โลกสองเส้น
ซึ่งล่าสุดสแตมก็เปิดเผยว่าอาจจะมีการรีแมตช์กับไค่ถิงฉวงนะคะ การต่อสู้แบบคิกบ็อกซิ่งอีกครั้ง
เนื่องจากว่าคู่ปรับชาวจีนค้างคาใจกับการพ่ายแพ้ครั้งก่อนที่เมืองไทยนะคะ
และสแตมก็บอกด้วยว่าเป้าหมายนะตอนนี้นะคะอยากจะไล่ล่าเข็มขัดเส้นที่สาม
เป็นประวัติศาสตร์นะถ้าได้นะโอ้โหเป็นเป็นแชมป์แบบสามศิลปะการต่อสู้อะ
ไม่มีนะในโลกนี้หายากมากนะครับ ก็อาจจะเป็นหญิงไทยคนแรก